ถ้าหากว่าใครอยากจะกินเป็นเหมือนอาหารที่เป็นอาหารไทย
อย่างพวกแกงส้มแล้วเนี่ยนะคะต้องแนะนำที่นี่คุณผู้ชม
เพราะว่าปกติพูดถึงแกงส้มเราจะนึกถึงแกงส้มเหรอคะ?

แต่ว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเมนูแกงส้มหยวกกล้วย

เป็นยังไงค่ะมันทำแบบไหนเป็นเมนูสำหรับคุณแม่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปดูกัน ด้วยเหรอผมเห็นบัวขาวชอบเตะประจำเลย
อันนั้นหยวกซ้อมมวยคุณ

อันนั้นแหละเอามาทำเป็นแกงส้มได้
นี่ค่ะเอาหยวกกล้วยข้างในที่มันอ่อนเนี่ยค่ะ

เราไปดูกันเลยเมนูนี้เขาทำกันยังไงนะคะ
วิธีการก็คือว่านำแกนหยวกกล้วยด้านในมาหั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนั้นนะคะ

แล้วก็ผสมน้ำมะขามเปียกลงไป
ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ชิ้นหยวกกล้วยนั้นขาวกรอบแล้วก็ไม่ดำ
จากนั้นค่ะใช้ไม้คนในหม้อหยวกกล้วยให้ใยที่ติดอยู่ออก

ต่อด้วยการทำแกงส้มค่ะก็คือทำน้ำพริกแกงส้ม
เอาไปผสมกับเนื้อปลาช่อนโคลก
ลุกเคล้าให้เข้ากันตั้งน้ำให้เดือด
แล้วก็นำน้ำพริกแกงส้มที่ผสมเนื้อปลาลงเข้าไปในหม้อปิดฝา
ลงไปเลยปิดฝา
เสร็จแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยน้ำปลาร้าต้มซุกน้ำมะขามเปียกเกลือน้ำปลา

ตักใส่ชามพร้อมรับประทานกับปลาเข็มทอดข้าวสวยร้อน
ค่ะมันแบบตัดรสกัน เออ ปลาทอดก็ได้เนี่ย
คือดูแค่นี้แต่คุณค่ะความเป็นหยวกกล้วย
มันจะกรุบหนุบเนี่ยโอ้โหได้ทั้งใยอาหารด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ทั้งคุณประโยชน์ที่อยู่ในหยวกกล้วยนี้ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นเมนูที่ชาวตำบลหัวไผ่อำเภอ
จังหวัดอ่างทองเนี่ยเขาทำกันแล้วก็ทำทานแค่ปีละสองครั้ง
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตในนาข้าวเท่านั้น
เอามาให้ดูกันเผื่อใครอยากได้ไอเดีย

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจ
ต้นกล้วยเนี่ยนะโอ้โหเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะจริงนะ
จริงหยวกกล้วยก็ใช้ได้ใช่ไหมทำกับข้าวได้
ปลีกล้วยก็ทำอาหารได้ใบตองก็น่ารัก